ลองดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เทศบาลตำบลวังสาลาเขาติดตั้งท่อสูบน้ำขนาดใหญ่ขวางถนนอยู่
ไม่มีป้ายเตือน ไม่มีสัญญาณไฟอะไรอืม ฮะ
แล้วมีคนขี่รถจักรยานยนต์มาตอนกลางคืน
แล้วโอ้โหนี่ค่ะ สาหัสเลยนะ
อ๋อชนกับไอ้ท่อที่ตั้งไว้เหรอฮะ ใช่แล้วคือไม่ไม่มีป้ายอะไรเตือนก่อน
ตอนกลางคืนมันมืดมากค่ะนี่คือสภาพของนายภูทะเนศขาวบัวอายุยี่สิบ
คือนอนกลางถนนเลยหน้าบวมปูดเลือดไหลเต็มหน้ากระโหลกแตกนะคะ
นี่คือท่อค่ะนี่ คือตอนนี้อาการยังหนักอยู่นะ ครับ
ตอนแรกเห็นสภาพผู้ชายคนนี้คนนึกว่าถูกทำร้ายถูกดักปล้นหรือเปล่า
รอยเลือดเต็มถนนเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนคันคลองบ้านวังทองอำเภอท่าม่วง
จังหวัดกาญจนบุรีตีสองครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
เลยรู้ความจริงว่านี่ไง เนี่ย
อ๋อเอาท่อมาวางแบบนี้ กลางถนน
แล้วกลางคืนถ้าไม่เห็นนี่ก็คือชนอย่างจัง และขี่รถ จักรยานยนต์มามองไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นอะ
ชนจังๆหน้าตาบวมปูดเลยครับ
ไม่ได้โดนทำร้ายค่ะไม่ได้โดนดักจี้ดักปล้นอะไรเลยค่ะ
นี่ค่ะเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ขวางถนนอยู่แบบนี้
ท่อของเครื่องสูบน้ำยาวหกเมตรมีถังสีฟ้ามียางรถยนต์
มาวางค้ำไว้ที่ปลายท่อตั้งสูงจากพื้นถนนประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ตรงกลางท่อสูบน้ำมีรอยยุบ รอยยุบนี้ก็คือคนเจ็บนั่นแหละ ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วชนเข้าจังเต็มจนนี่มีรอยยุบค่ะ
แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะไม่ได้มีป้ายบอกว่าให้ระวังนะหรืออะไร
ไม่มีไฟส่องสว่างไม่มีสัญญาณเตือน
ตัวเครื่องสูบน้ำเขียนเอาไว้ว่าเทศบาลตำบลวังศาลา
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิขุนรัตนาวุฒิบอกว่า
ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงคนเจ็บน็อกไปแล้วหมดสติไปแล้ว
ตอบโต้อะไรไม่ได้เลยนะคะเลือดไหลเยอะมากก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาล
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจคนเจ็บกระโหลกศีรษะแตก
อาการโคม่าห้าสิบห้าสิบตอนแรกกู้ภัยยังไม่รู้เลยนึกว่าถูกทำร้าย
แต่จริงแล้วไม่ใช่ไอ้ท่อสูบน้ำนั่นแหละที่ขวางถนนอยู่
เขาขี่ไปชนแบบเต็มๆมาค่ะ
สรุปแล้วไม่ได้โดนตีครับ มันเป็นเหมือนเป็นเขาเป็นท่อน้ำครับ
ประมาณอ่าใช่ ขี่มาแล้วมาชนกับไอ้เครื่องสูบที่เขาไม่มีเครื่องกั้นอะไรเลย
มันอยู่ตรง คันคลองอะพี่พาดมาอ่าใช่พาดมามาเต็มทางเลยครับ
แล้วไอ้ตรงหัวท่อ แล้วมันไม่มีกลวยด้วยพี่ ไฟก็ไม่มี
ถนนนั้นไม่มีไฟเลย ใช่พี่ มืดจัด คือก็คงไม่เห็นจริงจริง
แล้วชนไปแบบเต็มไม่ได้ชะลอไม่ได้เบรกไม่ได้อะไรไงอาการก็เลยหนักมาก
ล่าสุดวันนี้ค่ะนายกเทศมนตรีวังศาลาค่ะนายวิสุทธิ์วรเพียร
ประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
คือฝนตกหนักน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
ก็เลยเอาท่อสูบน้ำไปตั้งเครื่องสูบน้ำให้กับชาวบ้าน
ให้น้ำไปลงที่คลองชลประธาน
แต่พยากรอากาศบอกว่าจะมีพายุฝนอีก
ก็เลยไม่ได้เคลื่อนย้ายท่อสูบน้ำออกไป

เบื้องต้นตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้ว
ว่าทำไมไม่มีการติดตั้งสัญญาณไฟหรือป้ายเตือน
ทางนายกเทศมนตรีก็เลยบอกว่า

ควักเงินส่วนตัวช่วยเหลือเยียวยา
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะ มีหนังสือร้องเรียนมาทุกปีนะฮะว่า ต้องไปไปสูบน้ำออกถ้า
ก็เสียหายมากกว่านี้เราก็เลยมาทำมาหลายปีแล้วฮะ และชาวบ้านรู้ดีว่าเส้นนี้ จะไม่มีรถวิ่งผมยอมรับว่าเทศบาลครั้งนี้ก็คิดว่ามันเป็นความประมาทละเลยของเจ้าที่ แต่ความรับผิดชอบก็มันต้องเป็นเป็นเรื่องของนายกนะครับต้องรับผิดชอบทุกอย่างฮะ
นายกเทศมนตรีวังศาลาบอกว่าก็จะรับผิดชอบทุกอย่างครับ
ต่อไปจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็จะแก้ไข
ก็คือเข้าใจว่าอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่น้ำ ท่วมใช่ไหมคะครับ
แต่ว่าก็ต้องมีป้ายเตือนมีอะไรบอกหน่อยไหม
กลางคืนไฟเฟย์อะไรอย่างนี้เนาะ